ภัยชนิดอื่นที่มาแล้วก็สืบเนื่องจากฝนตกหนักด้วยนะคะ
ฝนที่ตกหนักสะสมติดต่อกันหลายวันในภาคใต้เนี่ยค่ะคุณภาคภูมิ
ปรากฏว่ามันไปสะสมในดินแล้วมันก็ทำให้พวกหินหรือต้นไม้ต่างที่มันเป็นเศษซากเนี่ยค่ะ
มันไหลลื่นลงมาปรากฏว่าที่พัทธลุงค่ะกลางดึกของเมื่อคืนนี้
หลังจากที่ฝนตกหนักแล้วน้ำสะสมมันทำให้หินก้อนใหญ่ที่อยู่ข้างบนนะคะ
ไหลลงมาตามภูเขาแล้วก็ไปจบที่กุฏิของพระทุดงรูปหนึ่งนะคะ
มรณภาพเลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดเขาเมืองเก่าชัยบุรี
ที่ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองพัทธลุงค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะตำรวจสพพัทธลุงนะคะแล้วก็กู้ภัยเนี่ยค่ะ
นี่คือหลังคากุฏินะคะคือหินมันมาจากเขาข้างบนนะคะ
ไหลลงมาแล้วก็มาจบที่กุฏิเนี่ยค่ะถล่มลงมา
แล้วข้างในนั้นก็คือท่านก็อยู่ในกุฏิอะนะคะ
พระรูปนี้ก็อยู่ในกุฏิก็คือพระมหาจรรย์บุญสุวรรณ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ มรณภาพในที่เกิดเหตุเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ
เนี่ยค่ะกู้ภัยต้องไปนำร่างของท่านออกมานะคะ ครับ
คือตรงจุดนี้ตอนที่เขาไปเขาบอกเจอก้อนหินใหญ่หลายก้อนเลย
เนี่ยค่ะ พอดีเลย แล้วล่วงมาใส่หลังคากุฏิพอดี
เดี๋ยวถ้าได้ดูภาพภาพกว้างเนี่ยเราจะได้เห็นเส้นทางของหินที่มันไหลลงมา
แล้วกุฏิเนี่ยอยู่กึ่งกลางเส้นทางที่มันไหลลงมาพอดีนะคะ
แล้วพระรูปนี้ต้องบอกว่าการมรณภาพของท่านเนี่ยอันนี้คุณผู้ชมดู
นี่คือจุดที่เป็นที่ตั้งของกุฏิที่พระมหาจรรย์อยู่นะคะ
แล้วหินอยู่ข้างบนโอ้โหแล้วพอมันฝนมันตกสะสมสะสมไงคุณภาคภูมิครับ
มันก็ทำให้ก้อนหินเนี่ยมันไหลเลื่อนลงมาแล้วมาตามมาจากที่สูงอะ
แรงมันก็ต้องเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหมคะ โอ้โหมันมา โชคร้ายมาก
มันมาเร็วมาแรงเลยค่ะแล้วก็มาจบที่กุฏิตรงนี้ค่ะ
มรณภาพคือต้องบอกว่านำความเสียใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เพราะว่าพระมหาจรรย์เป็นพระที่ชาวบ้านรักเป็นพระที่ชาวบ้านศรัทธานะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปในที่เกิดเหตุค่ะ ก็มีเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุเนี่ย ครับ
พาเราไปดูร่องรอยความเสียหายนี่นี่อันนี้คือภาพกว้างเห็นไหมคะ
จุดนี้จุดเดียวเลยอ๋อแล้วมันเนี่ยมันไหลลงมาเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะครับ
คือหินขนาดใหญ่ต้นไม้เนี่ยลงมากองตรงพื้นดินถ้ามองระยะไกลจะเห็นจุดที่หินลงมาจากเขาเป็นแนวยาว
คือไม่ต้องพูดถ้าเห็นอย่างนี้ก็เสียหายทั้งหลังเลยค่ะกุฏิเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มกว่าโอ้โหตอนนั้นทุกคนก็น่าจะเข้านอนนะคะ
แล้วก็เขากับครอบครัวก็อยู่ในบ้านฝนก็ตกต่อเนื่อง อยู่ๆได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ตกใจก็ออกจากบ้านมาดูก็เห็นหินก้อนใหญ่ค่ะกลิ้งลงมาถล่มทับกุฏิของพระมหาจรัญ

เบอร์เลอร์เลยอะ โอ้แล้วมันไม่ใช่ก้อนเดียวอะค่ะ
ที่ไหลลงมานะคะเขาเขาเลยแจ้งกู้ภัย
พระมหาจรรย์ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา
พอกู้ภัยมาถึงเนี่ยก็เลย
ก็เลยช่วยกันค้นหาก็พบว่าท่านมรณภาพแล้วก้อนหินเนี่ย
ทับร่างของท่านค่ะอยู่ใกล้กับเตียงนอน

โชคร้ายมาก อืมก็เลย

คือบ้านที่อยู่ใกล้เชิงเขา

มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ได้นะคะ

ศิษย์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องอาเภษ
เป็นเรื่องที่เป็นลางบอกเหตุร้ายหรือเปล่า
แต่บางคนเนี่ยก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นเพียงอุบัติเหตุนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่พระมหาจรรย์จะมรณภาพ

วันใดถ้าท่านจากไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำพิธีอะไร
เพราะว่าชีวิตของท่านมาเพียงบาทและจีวรเท่านั้น
ท่านบอกไม่ได้ยึดติดกับสิ่งอื่นใดค่ะ ท่านบอกว่า
ไม่ได้อะไรเอาอะไรไปทั้งหมดเลย และและท่านบอกว่า บาทเนี้ย เป็นเป็นเป็นเป็นเครื่องบริหารท้อง และจีวรเป็นเครื่องบริหารกายไปไหนก็ดุจดังนก
กมีปีกไปเบาสบายไม่มีอะไรผูกพันแม้แต่ที่กุฏิที่ท่านอาศัยอยู่ก็ เป็นเรือนว่างมีที่นั่งมีแคร่เล็ก
เรียบง่ายมากๆและจะหาไม่ได้แล้วในจังหวัดพัทลุง
สมบัติของท่านก็มีจีวรกับบาทแค่นี้เอง

หลักคำสอนที่เรา จำไว้ที่สุดของท่านเนี่ยคืออะไรบ้างที่เขาเคย
ทุกอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ทุกอย่างคือธรรมชาติ
เนี่ยค่ะวัดปฏิบัติของท่านก็เรียบง่ายนะคะ

คือช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมฝนตก

แล้วค่ะตกหนักด้วยหินและดินบนภูเขาก็ถูกน้ำท่วมขังดินอ่อนแล้วก็ทำให้ หินเนี่ยมันถล่มลงมานะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้รายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงรับทราบแล้ว
ผู้ว่าเองก็ได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจพื้นที่ความเสียหายแล้วก็ตอนนี้ประกาศปิดพื้นที่ตรงจุดนี้แล้วค่ะ
คือพี่น้องในพื้นที่ทางภาคใต้บอกว่าก็ทราบสถานการณ์ดีนั่นแหละ ว่าช่วงปลายปีเนี่ยมีฝนตกหนักมีน้ำมาจากภูเขาแบบนี้มาทุกปลายปี
แต่ปีนี้หลายคนบอกว่ามาแรงและมาเร็วเหลือเกิน